คุณผู้ชมครับดูดูในส่วนของดาราก่อนนะครับ
ศิลปินดารานักร้องคนดังที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
นี่เลย นี่ฮะเริ่มตั้งแต่หกเมษายนนะครับ
จนถึงวันนี้ สิบสอง เมษายน หก วันที่ผ่านมา
มีสิบเจ็ดคนนะฮะที่ติดโควิดสิบเก้าตามภาพในหน้าจอเลยนะครับ
ตั้งแต่สแตมอภิวัฒน์ ดาราวัยรุ่นปีโป้
กัจจังนะครับดาราสาวนะครับดีเจเพชรจ้าเวไทเทเนียม
มีพระเอกของนาดาวด้วยแบงค์ทิตินางเอกของช่องเจ็ดนะครับพิ้งพลอย
มีโยยศวดี ล่าสุด ดาราตลกชื่อดังคุณบอลเชิญยิ้มมีน้ำหวาน
ราชปาน มีนนทนนท์ด้วยนะครับโดมจารุวัฒน์นิวเคลียร์หันศา
ภรรยาของคุณเพชรจ้านะครับแล้วก็ล่าสุดนักแสดงพิธีกรชื่อดัง
ตอนนี้คุณวิลลี่เองเนี่ยก็ติดโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งลักษณะการติดโควิด สิบเก้า ครั้งนี้เนี่ย
คือจุดหลักอย่างที่เรารู้กันว่าจุดเริ่มต้นเลยมาจากสถานบันเทิงย่านทองหล่อนะคะ
แต่ลักษณะที่กลุ่มศิลปินดาราที่ติดกันเพิ่มขึ้นเรื่อยเนี่ย
มันเกิดจากการที่เขาไปอัดรายการไปถ่ายรายการที่สตูดิโอเดียวกัน
หรือว่าไปประชุมที่บริษัทเดียวกันแล้วที่น่าตกใจกว่าก็คือว่า
หลายคนในศิลปินดาราที่ติดเนี่ยตรวจครั้งแรกผลเป็นลบ
คือตรวจครั้งแรกไม่ติดแต่ไปตรวจครั้งที่สองไปตรวจครั้งที่สาม
ถึงจะพบว่าตัวเองติดโควิดสิบเก้านะคะก็มีคุณเวย์ไททาเนียมที่ตอนแรกไปตรวจแล้วผลเป็นลบ
แต่พอมีอาการไข้เลยไปตรวจอีกรอบนึงปรากฏว่าผลเป็นบวก
คุณแจ๊สชวนชื่นก็เหมือนกันคุณหยาดทิพย์ราชปานก็เหมือนกัน
นนทนนท์ตอนแรกไปตรวจก็เป็นลบแล้วก็ไปฉีดวัคซีนแล้วด้วย
แล้วเลยไปตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งปรากฏว่าผลเป็นบวกนะคะ
ล่าสุดก็คือกรณีของคุณนิวเคลียร์ภรรยาดีเจเพชรจ้า
คือหลังจากที่รู้ว่าสามีติดโควิดเธอก็ไปตรวจผลตอนแรกก็เป็นลบ
แต่ล่าสุดตรวจซ้ำปรากฏว่าผลเป็นบวกแล้วค่ะ
ซึ่งทันทีที่คุณนิวเคลียร์ออกมาโพสต์ว่าผลตัวเองติดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะ
ให้กำลังใจในไอจีหรือว่าอินสตาแกรมเยอะมากนะคะ
เพราะว่าน้องไทก้าลูกชายคนเดียวของเธอเนี่ย
ตอนนี้ต้องอยู่คนเดียวเพราะว่าพอติดโควิดไปแล้วใช่ไหมคะ
จากสองคนนี้น้องสะพ้ายที่คอยช่วยเลี้ยงลูกชายไทก้าก็ติดโควิด
อากงที่ไทก้ารักแล้วก็สนิทสนมด้วยก็ติดโควิดเหมือนกันค่ะ
เท่ากับว่าตอนนี้ไทก้าเนี่ยไม่ได้อยู่กับคนที่ค่อนข้างใกล้ชิดหรือว่าคุ้นเคยเลย
เพราะทุกคนเป็นโควิดสิบเก้ากันหมดเลยเธอบอกความรู้สึกตอนนี้เนี่ยนะ
มันทั้งเจ็บแล้วก็บีบหัวใจยิ่งกว่าอะไรอีกนี่เป็นโพสต์ของคุณนิวเคลียร์นะคะ
รักษาตัวเป็นวันที่ห้าแล้วโพสต์ภาพน้องไทก้าลูกชายสวมชุดสีเขียวเนี่ยค่ะ
ข้อความบอกว่าลูกต้องอยู่ให้ได้นะ
พ่อแม่กิ๋มอากงไม่มีใครรอดโควิดเลยอยู่ให้ได้นะลูก
พ่อเลยครึ่งทางมาแล้วบีบหัวใจสุด
ครึ่งทางในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่ารักษาตัวไปได้ครึ่งทางแล้วอะค่ะ
คือทุกคนเนี่ยเป็นห่วงน้องไทก้ามาก
ล่าสุดเลยคุณนิวเคลียร์เธอลงคลิป
เป็นคลิปกลั้นน้ำตาสั่งลาลูกชายเพื่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ

นะ เดี๋ยวมามีรีบกลับมาเลยกล้าเล่นเดี๋ยวมามีจะส่งของเล่นมาให้กล้าทุกวันเลยดีไหม รักลูกนะ รักมามีไหม รักเท่าไหน อืมเข้มแข็งนะลูกนะ นี่ฮะ คือน้องก็ คงจะไม่รู้หรอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องไปรักษาโควิดอะไรแต่อาจจะทราบ รับรู้ได้ว่าจะต้องไม่อยู่บ้าน
ใช่ คุณพ่อคุณแม่คงจะไม่ต้องจะไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ เห็นไหมฮะโอ้โห
ส่วนครอบครัวของ แมททิวแล้วก็ลีเดียนะครับทุกผู้ชมครับแมททิวดีน
หลายคนก็เป็นห่วงว่าจะติดรอบสองหรือเปล่าเพราะว่าแมททิวเพิ่งโพสต์เมื่อหกเมษายน
บอกว่าไปสัมผัสกับคนติดโควิดที่ค่ายมวยผลออกมาล่าสุดก็คือเป็นลบไม่ติดนะครับ
ทุกคนในครอบครัวไม่มีใครที่มีอาการด้วยนะครับ
แต่เพื่อความไม่ประมาทก็จะปิดค่ายมวยไปจนกว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นนะครับ
มีหยาดทิพย์รัชปานนี่ก็โอ้โหน่าเห็นใจมาก

มีปัญหาเรื่องปอดแล้วต้องไปติดโควิดสิบเก้าจากแฟนนุ่มนะฮะ

วันนี้ทางสบคให้ข้อมูลนะครับกรณีดารานักแสดงที่ตั้งท้องตั้งคัน
แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอที่ฝากคันอย่างใกล้ชิดนะครับ
โดยจากการรวบรวมข้อมูลหญิงตั้งคันในไทยหกสิบราย
ไม่มีรายใดมีอาการรุนแรงถึงขั้นต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับ

หยาดทิพย์กับแฟนหนุ่มตอนนี้เข้ารักษาอาการที่โรงพยาบาลนะครับ

ส่วนอัปเดตล่าสุดนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้
คุณโยยศวดีออกมาบอกว่าเธอติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็คุณเออัญชาลีพี่สาวเธอก็ติดโควิดเหมือนกัน

น้องเอวี่ลูกสาวคุณเอติดโควิดสิบเก้าเหมือนกันนะคะ
น้องติดไปด้วยค่ะแล้วก็ยังมีดาราสาวหญิงหญิงสรุชาที่ดังจากละครสงครามนางงามค่ะ
ต้นสังกัดออกมายืนยันแล้วว่าเธอติดโควิด สิบเก้า ด้วยหลังจากที่ไปร่วมงานที่สนามพีระเซอร์กิตที่จังหวัดชลบุรีในวันที่ เจ็ด เมษายน
แล้วพบว่ามีคนติดโควิด สิบเก้า อยู่ในงานเดียวกันนะคะ นี่ค่ะก็มีดารานักแสดงติดเพิ่มกันเยอะเลย
จริงล่าสุดวันนี้ที่เราเห็นก็คือคุณวิลลี่แมคอินทอชที่มีการโพสต์ไทม์ไลน์ของตัวเองออกมานะคะ
จริงยังมีศิลปินดาราอีกหลายท่านเลยที่ตอนนี้ไปตรวจโควิด สิบเก้า แล้ว แล้วยังกักตัวเองเพื่อรอผลอยู่
เพราะว่าหลายคนก็ได้ไปเจอเจอกันมานะฮะ ใช่ค่ะอัดรายการร่วมกันบ้าง